แต่เปลี่ยนเรื่องหน่อยอันนี้น่าเห็นใจมาก
คุณผู้หญิงท่านนี้ค่ะน้ำตาเจ้าสาวม่ายขันหมากถูกทหารหลอกแต่งงาน

แต่กลับอยู่ก็หนีไปเลยค่ะ
เช้ากำลังจะแต่งงานกันแล้วเชียว

เจ้าสาวเคว้งอยู่คนเดียว

ผู้หญิงฝ่ายเจ้าสาว

รับแขกแบบนี้คุณผู้ชม

ฝ่ายหญิงเนี่ยอายุสี่สิบปีนะคะโอ้แต่ยังหน้าตาดีสวยนะคะ
เธอเป็นสาวโรงงานแห่งหนึ่งในพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
เธอเล่าให้นักข่าวฟังด้วยน้ำเสียงสั่นเคลือ

เธอบอกว่าแฟนหนุ่มของเธอเป็นทหารยศจ่าสิบเอก
คบกันมาตั้งแต่ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นับเวลาดูได้กี่เดือนแล้วคะ

ตลอดระยะเวลาที่คบกัน
ฝ่ายชายนิสัยดีเข้ากับครอบครัวของเธอได้ดี
น่ารักคอยทำอาหารดูแลแทบทุกอย่าง
พอคบกันได้ระยะหนึ่งเท่านั้นแหละค่ะ
ฝ่ายชายเอ่ยปากมาก่อนเลยบอกว่าอยากจะขอฝ่ายหญิงแต่งงาน
แต่เธอบอกว่าเอ๊ะเธอผ่านการแต่งงานมาแล้วนะ

บอกว่าเฮ้ยผมเป็นทหารมีเกียรติ
และผมเป็นบริการของนักการเมืองท้องถิ่น
อยากได้งานใหญ่สักหน่อยให้สมเกียจของผม
นี่คุณผู้ชมดูงานของเขานะคะจะสวยนะ

แฟนนุ่มก็มาพูดคุยกับครอบครัวของเธอ
แต่ไม่ได้พาครอบครัวของฝ่ายชายมาด้วยนะคะ

พ่อแม่เธอเรียกค่าสินสอดเป็นเงิน

ฝ่ายชายก็ตบปากรับคำเป็นอย่างดี
จากเดิมกำหนดแต่งงานคือ ยี่สิบห้า มีนาคม

ก็เลยเลื่อนมาเป็นหนึ่งพฤษภาคม
ซึ่งการเตรียมงานก็มีการจัดทั้งดอกไม้
ซุ้มอาหารดนตรีเครื่องดื่ม
ฝ่ายชายเป็นคนจัดการด้วยตัวเองทั้งหมด อืม
เฮ้ยมันแปลกไหมพี่เบิร์ต เออมันเกิดอะไรขึ้น
มันต้องมีอะไรแหละเนี่ยมันต้องมีอะไรซ่อนอยู่แหละ
เล่าต่อแต่พอถึงวันแต่งงาน
เวลาตีสอง ฝ่ายชายเก็บกระเป๋าบอกว่าจะไปนอนกับแม่
แล้วก็ญาติที่จองรีสอร์ทไว้ใกล้
เธอก็ไม่ได้เอกใจอะไรนะคะ

เพื่อให้แฟนนุ่มเนี่ยเก็บไว้เป็นค่าใช้จ่าย

กระทั่งตอนเช้าใกล้เริ่มพิธีสงฆ
เธอก็เลยโทรไปตามฝ่ายผู้ชาย
ฝ่ายชายบอกว่ามีปากเสียงกับแม่เรื่องเงินสินสอด

หลังจากนั้นก็ติดต่อไม่ได้อีกเลยนะคะ
ฝ่ายผู้หญิงบอกว่านาทีนั้นเธอเชื่อว่า
ฝ่ายเจ้าบ่าวน่าจะหนีงานแต่งไปแล้ว
แต่เพราะทุกอย่างมันตระเตรียมไว้แล้วหมดแล้ว
ก็เลยกลั้นใจกลั้นใจทำพิธีสงฆ์เพียงคนเดียว
แล้วก็ต้อนรับแขกเพื่อให้งานมันผ่านพ้นไป

หลังจากการแต่งผ่านพ้นไปได้สี่ห้าวัน
ก็ไร้วิแววว่าฝ่ายชายจะติดต่อกลับมาอธิบายเรื่องราวใดที่เกิดขึ้น

แล้วก็นำหลักฐานทั้งหมดเข้าแจ้งความกับตำรวจ
เพื่อให้ฝ่ายชายมารับผิดชอบ
ค่าจัดงานแต่งเป็นเงินสามแสนบาทค่ะ
หวังว่าฝั่งฝ่ายชายจะมารับผิดชอบค่างานแต่งด้วยนะฮะ